ปิดท้ายเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวโปแลนด์กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าที่โปแลนด์เขามีการจัดเทศกาลไทยในโปแลนด์

ระหว่างประเทศไทยแล้วก็สาธารณรัฐโปแลนด์
เพื่อที่เราจะได้มีแนวโน้มที่ดี
ทิศทางที่ดีในการที่จะลงทุนร่วมกันในอนาคตด้วย
นี่เป็นบรรยากาศการจัดงานเทศกาลไทยในโปแลนด์นะคะ
คึกคักเลยทีเดียวได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วย
จากประชาชนชาวโปแลนด์แล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมเยี่ยมชมค่ะ
กิจกรรมภายในงานนอกจากจะมีไฮไลท์สำคัญ
บนเวทีการแสดงหน้าตสินและการแสดงชุดต่าง
เน้นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมชาติไทย
จากโครงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมในต่างประเทศของกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเนี่ย
ยังมีการจัดแสดงที่สื่อถึงความเป็นไทยอย่างน่าสนใจด้วยนะคะ
บูธนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผ่านพระราชกรณียกิจที่ท่านได้ทรงดำริเพื่อประชาชนชาวไทย
งานศิลปะก็มีการนำเอางานหัวโขนงานช่างเขียนงานช่างรถน้ำ
และงานช่างมุกจากสำนักช่างสิบหมู่มาให้ชาวโปแลนด์ได้เห็น
ถึงศิลปะที่วิจิตบรรจงของไทยด้วย
นอกจากนั้นมีการสาธิตทำขนมไทยด้วยนะคะ
สลักผลไม้ชาววังและอีกหนึ่งบูธที่ได้รับความสนใจไม่น้อย
ได้รับความสนใจตลอดเวลานวดแผนไทย
ด้านของนายมนัสวีศรีโสดาพลเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอก็บอกค่ะว่า
การจัดงานเทศกาลไทยในโปแลนด์ครั้งนี้
เลือกเมืองคราคอฟเมืองมรดกโลกของโปแลนด์
เป็นสถานที่จัดงานเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
การจัดงานครั้งนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับโปแลนด์
และเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อปูทางในการดึงนักธุรกิจจากโปแลนด์
ร่วมลงทุนระหว่างประเทศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
นอกจากนี้แล้วในปีต่อไปนะคะมีการเตรียมแล้วที่จะจัดงานใหญ่
ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
เสด็จเยือนสาธารณรัฐโปแลนด์เป็นครั้งแรกค่ะ